คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศที่ทันทสถานหญิงกลางนะคะ
เพราะผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่รายงานมาว่าคุณพิงกี้สวิกาชัยเดช
ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็รถก็ขับออกมาท่ามกลางสื่อมวลชนที่รอไปทำข่าวนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศสดนะคะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคือย้อนไปนิดเดียวก่อนหน้านี้แป๊บเดียวเลยค่ะ

ตอนนี้ก็คือผ่านขั้นตอนต่างเรียบร้อยแล้ว
ได้รับการประกันตัวเดินทางออกมาแล้ว
มีเพียงคุณพิงกี้สวิกาชัยเดชที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะสำหรับในคดีนี้
ท่ามกลางสื่อมวลชนที่ไปรอทำข่าวค่ะ
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณพิงกี้นะคะ
ที่จะไม่ลงมาจากรถไม่ลงมาให้สัมภาษณ์ในช่วงเวลาดังกล่าว
เพราะเพิ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาค่ะ
คุณพิงกี้ได้รับการอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
ภายใต้เงื่อนไขหลายอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ห้ามเดินทางออกนอกราชนาจักร
หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ต้องแจ้งต่อสารภายในเจ็ดวัน
รายงานตัวต่อสารทุกเดือนจนกว่าจะมีเหตุเปลี่ยนแปลง
นี่พิงกี้นั่งอยู่ที่ด้านหลังนะคะ
นั่งอยู่เบาะด้านหลังค่ะ